ทางทหารพรานได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าไปจับชาวกัมพูชาได้พร้อมชุดกีฬาของทีมสโมสรชื่อดังทางภาคอีสานกำลังนำไปส่งตลาดโรงเกลือที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ
นายไมทีอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวกัมพูชา ถูกทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ร่วมกับตม.สระแก้ว ตำรวจและเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรอรัญญประเทศจับกุมได้ บริเวณหน้าทางเข้าตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ขณะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง บรรทุกชุดกีฬากว่า หกร้อย ชุดส่งลูกค้า เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารการเสียภาษี และการขออนุญาตนำเข้าสินค้า จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหา

ไทยได้ อีกทั้งขบวนการลักลอบขนสินค้าเถื่อนเข้าตลาดโรงเกลือ ก็หันมาลักลอบขนสินค้าส่งตลาดโรงเกลือในช่วงเช้ามืด เพราะคิดว่าเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เหนื่อยล้า
ขณะที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นเพียงผู้รับจ้างส่งสินค้าในตลาดโรงเกลือแลกค่าแรงเที่ยวละร้อยบาทเท่านั้น
ผู้ว่าจ้างเป็นหญิงชาวกัมพูชา
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อคำให้การนะคะ
เพราะจากแนวทางการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาลักลอบส่งสินค้าเถื่อนเข้าตลาดโรงเกลือมาแล้วหลายครั้งค่ะ